วันนี้มันต้องพูดแล้วมาขนาดนี้

ไปเลยค่ะมาค่ะมาต้นตะเคียนต้นนี้

นอกจากตะเคียนแล้วที่นี่มีขันน้ำมนต์อีกด้วยคุณว้าว

พ่อปู่ทองคำอายุ๑๙๔๔ปี
ความยาวเก้าเมตรขนาดสามคนโอบแน่

เขาดูความน่าจะเป็น
ว่ามันเอ๊ะมันกี่ปีนะ

อายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ปี
ความยาวยี่สิบเอ็ดจุดแปดเมตร

ตั้งอยู่ที่วัดใหม่บ้านโคกมรุม

ก็ยังคงมีคนไปกันอยู่เนืองแน่น
แล้วก็ยังมีแป้งโรยเต็มไปหมดเช่นเคย

ตื่นเช้ามาค่ะชาวบ้านเขาก็รวมตัวกัน

ตะเคียนคู่เหมือนในฝันเปี๊ยบเลย
ก็ได้มีการอัญเชิญมาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะ

แล้วก็มีคนถูกติดต่อกันมาหลายต่อหลายงวด
ที่เรานำเสนอเนี่ยเพราะว่ามันมีคนถูกหลายต่อหลายงวด

เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีได้ไหม เออ ดูอีกทีดูอีกที

บ้านแถวนั้นเขาก็บอกกันต่างนานาหลายเสียง

แต่อย่างว่าแหละ วันที่เรากำลังจะต้องมาลุ้นเนี่ยนะ
ว่าอะไรต่อมีอะไรจะออกมาเนี่ยนะเรื่องของเลขเนี่ยนะ